แต่เรื่องแรกนี่ธรรมชาติจัดสรรครับคุณผู้ชมฮะปรากฏการณ์บนท้องฟ้าดาวเคราะห์ในระบบสุริยะเจ็ดดวงเรียงกันเป็นแนว แนวเดียวกันเลยนะบนท้องฟ้าซึ่งสามารถดูได้ด้วยตาเปล่าครับจะเริ่มเห็นเมื่อไหร่ล่ะเริ่มเห็นได้ตั้งแต่หลังพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ของวันสิ้นปีเลยสามสิบเอ็ดธันวาคมเป็นต้นไป
เรียงตามแนวเส้นทางการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์แบบนี้ครับ ดาวเคราะห์ที่สว่างโดดเด่นและเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยมี ห้า ดวงคือดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์
ส่วนอีกสองดวงคือดาวยูเรนัสและเนปจูนอันนี้ต้องดูผ่านกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ครับ
สามารถไปดูได้ที่หอดูดาวเชียงใหม่ โคราช ฉะเชิงเทราและสงขลาครับ
ก็หวังว่าทุกพื้นที่นะ สามสิบเอ็ด ธันวาคมฟ้าจะโปร่งจะได้เห็นกันได้นะครับ
ส่วนเรื่องนี้เป็นข่าวดีของคนเดินทางครับเพราะว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
มอบของขวัญปีใหม่ต้อนรับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะยกเว้นค่าผ่านทางให้ ห้า เส้นทางช่วงเทศกาลปีใหม่
จะให้วิ่งฟรี เจ็ด วันไปเลย ตั้งแต่หลังเที่ยงคืน ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกห้า ที่ผ่านมานะ
ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันที่สี่มกราคมหก
หกครับ ส่วนทางพิเศษเฉลิมมหานครทางด่วนขั้นที่หนึ่ง
ใช้ฟรีได้สองวันคือเอ่อสองวันนะครับก็คือหลังเที่ยงคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
หรือว่าจะขอความช่วยเหลือเนี่ยทางการพิเศษพร้อมช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
และของขวัญปีใหม่จากธรรมชาติก็มาในรูปแบบของอากาศหนาวครับคุณผู้ชมฮะ
คาดว่าอุณหภูมิจะลดลงอีก สามถึงห้า องศาทั้งปลายปีนี้และต้นปีหน้าครับ
และชาวกรุงเทพที่ไม่ได้ออกต่างจังหวัดเนี่ยจะได้สัมผัสอากาศต่ำถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียสแน่นอนครับ
โดยความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีนก็แผ่ปกคลุมมาไทยตอนบนนะครับ
ช่วง ยี่สิบเก้า ธันวาถึง หนึ่ง มกราคม ทำให้ไทยตอนบนเนี่ยจะมีอากาศเย็นถึงหนาวเลย
อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส แล้วก็จะมีลมแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกครับ
และในช่วง สองถึงสี่ มกราคมหลังปีใหม่มวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลง
หลังจากนั้นแหละอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสครับ